ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ต้องทำตามกฎด้วย ในซอยเล็กๆสะพานแคบๆที่เขาเปิดเป็นทางลัดแต่ไม่ได้ให้รถใหญ่ผ่าน ฮะ อ่า
ก็มีรถใหญ่คันหนึ่งดันทุลังค่ะ ฝ่าเข้าไปนะคะโอ้โหเดือดร้อนกันทั้งซอยค่ะ ครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ ดูดิมันจะไปยังไง
ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าซอยแฟร์เทคถนนหลังวัดหนามแดง
ก็จะมีสะพานขาขึ้นเนี่ยขึ้นมาได้ทั้งที่มีแท่งเหล็กวางอยู่คือตรงนี้จุดประสงค์คือเขาไม่ให้รถใหญ่ผ่าน

ผ่านไปได้แต่ขาลงคุณผู้ชมดูคันหลังก็ลุ้นนะคะ
อะเนี่ยค่ะ พยายามจะไป อ๋อคือ คือถ้าจะมาเลนซ้ายของตัวเนี่ย
ขาลงเนี่ยลงไม่ได้แน่นอนเลยจะไปเลนขวาของเพื่อนเขา
เลยต้องเปลี่ยนเลน ใช่ นะคะดูกว้างหน่อย อืม
ก็คือดันทุลังไปสวนทางอันนี้คือขาขึ้นที่เห็นว่า
อันนี้เป็นเลนของตัวเองขึ้นไปได้ถูกไหมคะ โอ้อันนี้มันพอดีมากเลยนะ
ก็แบบพอดีพอดี นะคะ พอขึ้นไปได้เสร็จอะ อ่าขา ขึ้นน่ะ
ขาลงขาลงก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเราดูตอนขาลงเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า รถเนี่ย
จอดรออยู่เห็นไหมคะในเลนของเขาเขาก็จะขึ้นสะพาน อ่า
รอให้รถคันนี้ลงไป ลงไม่ได้ นะคะต้องถอยมาตั้งลำใหม่เอ้ากูว่าแล้ว โอ้โห
อีกครั้งหนึ่งถึงจะผ่านไปได้ค่ะเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะ
มันเป็นเลนสวนกันแล้วเปิดเป็นเส้นทางลัดที่จะไปทะลุถนนเทพารักษ์
เป็นซอยเลี่ยงรถติดแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้รถใหญ่เข้า
ครับ แต่รถใหญ่ก็มักจะลักไก่เป็นประจำเลยนะคะ
วันนี้ก็จะเจอเหตุการณ์นี้รถติดเป็นชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ
ก็บทสนทนาระหว่างรถติดก็คงจะพอทราบได้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน